ค่ะหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าฝนที่ตกลงมาหนักๆตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อไหร่
ฝนจะซาคุณผู้ชมวันนี้เรามีคำตอบแล้วค่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยฝนจะลดลง
ก่อนที่เราจะเข้าฤดูหนาวแต่ถึงแม้ว่าสัปดาห์หน้าฝนจะลด
แต่ในวันนี้ค่ะเรายังพบว่ายังมีฝนเข้ามากวนใจ

เนื่องจากยังคงมีมรสุมพาดผ่านทางภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้
ส่วนภาคเหนือตอนบนฝนเริ่มลดลงแล้วนะคะเริ่มมีอากาศหนาวเย็น
ส่วนในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้
จะมีหย่อมฝนเคลื่อนตัวเข้ามาบริเวณรอยต่อสปปลาวและเคลื่อนขึ้นข้างบนค่ะ
ทำให้ทุกภาคเนี่ยฝนลดลงยกเว้นภาคอีสานที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพาดผ่านประเทศไทยตอนบน
ทำให้ทุกภาคมีฝนตกอย่างต่อเนื่องและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่บราซิลค่ะ
เพราะว่าที่นั่นนะคะมองออกไปนอกแม่น้ำแทนที่จะเห็นกุ้งหอยปูปลาไม่ค่ะคุณผู้ชม

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะฟองน้ำเหล่านี้นะคะที่ลอยอยู่แบบนี้เป็นอันตรายนะคะ
เพราะว่าเป็นฟองพิษคุณผู้ชมเกิดจากการปล่อยสารเคมีลงในแม่น้ำในรัฐเซาเปาโลค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ